งานเมื่อวานเลยสดร้อนนะคะก็คือพักเรื่องปั๊มทายาทคนที่สามนะสินะคะ
โดยคุณภูรินะคะก็บอกกับน้องอ้อมเนี่ยค่ะบอกว่าตอนนี้พี่ได้คุยกับคุณแอนอลิชาศรีภรรยาไปแล้วล่ะค่ะ
ว่าจะขอพักขอเบรกเรื่องทายาทคนที่สามเพราะว่าค่าใช้จ่ายลูกแต่ละคนโอ้โหไม่ใช่น้อยเลยค่ะ
ยิ่งตอนนี้ทั้งคู่กำลังเรียนอยู่ด้วยค่ะก็ต้องซัพพอร์ตเขาในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากทำนะคะ
นี่อันนี้ก็คือภาพลูกสองคนแรกโอ้ก็ต้องส่งลงส่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ค่ะไม่ได้ทำหมันอะไรนะคะแต่ว่าถ้ามีคนที่สามปุ๊บปั๊บรับโชคมาอะ
พร้อมเลี้ยงถ้ามาก็มา ใช่นะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้คุยเบื้องต้น ก็แล้วแต่

พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ ไม่เอาแล้วสองคนนี้ก็แย่แล้วครับผมครับ
ดูแววตาสิฮะจะเหนื่อยมากเลยครับตอนนี้แต่ถ้าโผล่มาอีกคนนึงก็ คงต้องเหนื่อยกว่าเดิม

แต่ละสองสาวเนี่ยมีแววเข้าวงการบ้างไหมคะ จริงๆ
น้องนิชาก็ดูจะมีแววนะเขาเหมือนเขาก็ชอบแสดงชอบชอบแสดงออกชอบเต้น
ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำมากกว่า ถามว่า จะจะแบบต้องเป็นนักแสดงนะต้องไปเรียนร้องเพลงต้องไปอะไรอย่างนี้
คงไม่ได้บังคับเขาอย่างนั้นช่วงนี้ก็ให้โฟกัสเรื่องเรียนไป
แต่ว่าถ้าเกิดเขาเริ่มมีแววทางนี้จริงๆแล้วอยากทำตรงนี้จริงๆเนี่ยในช่วงแบบที่เป็นวัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะให้เขาเต็มที่กับตรงนี้
เข้าใจนะจริงๆ เลี้ยงลูก สมัยนี้โอ้โหมันหลาย ค่า สารพัด จริงๆนะ อ๋อใช่ นี่ อืม จริง เข้าใจ เลยอะอืม อย่างเงี้ย เขามาอยู่ประมาณ เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ จะจะ รับเขามา ใช่ก็ จะเป็น ไม่ได้เรียนอย่าง เดียวไงกิจกรรมก็ต้องมี ภาษาก็ต้องได้คุณผู้ชม ค่ะ เออทัศนศึกษาอีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยปวดหัว จังเลย เออ สู้ๆกันไปทุกบ้าน